กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่
เคารพ กระผมนายอนุทินชาญวีรกูล รอง
ครับ จริงๆแล้วผมเตรียมไว้ว่าจะรอให้ท่านสมาชิก
ที่จะอภิปรายเกี่ยวกับกระทรวงสาธารณสุขทั้งสามท่านเนี่ยได้ อภิปรายจนจบสิ้นแล้ว
ผมจะได้เตรียมข้อมูลนะครับที่มีทั้งเนื้อหาสาระและประโยชน์
มาชี้แจงทีเดียว แต่ท่านประธานครับ
เจอคำว่าสำเนียงส่อภาษา กิริยาส่อสกุล
แล้วคนที่เข้าคุณสมบัตินี้เนี่ย มาใช้ สภาผู้แทนราษฎรอันทรงเกียรติแห่งนี้
กล่าวโกหกคำโต เพื่อให้เกิดความสับสน กับพี่น้องประชาชน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องสุขภาพ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมาก
ท่ามกลางสถานการณ์โรคระบาดที่ร้ายแรง
แทนที่จะมาปลอบให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
กลับนำข้อมูลที่ไปเช็คตามโซเชียลมีเดีย
ไม่มี การพิสูจน์ให้เห็นว่ามีข้อเท็จจริงอย่างไรนะครับ
เผยแพร่ในสภาอันทรงเกียรติแห่งนี้
แล้วก็ ถ่ายทอดไปยังพี่น้องประชาชนทั้งประเทศด้วยเนี่ย
ผมเลยมีความจำเป็นต้องขออนุญาตท่านประธานว่า
ต้องขออนุญาตลุกขึ้นมา แก้เฉพาะในส่วนที่เขาโกหก นะครับ
เขาเริ่มมาว่ามหากราบวัคซีน
วันนี้ จะชำแหละ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
เขาบอกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เป็นคนที่น่ารังเกียจ
อยู่ใกล้ๆก็ยังไม่อยากจะอยู่ด้วย
เมื่อกี้เจอหน้าห้องน้ำนี่กราบแทบถึงอก
ทำไมต้องมาว่ากันเรื่องนี้ เราไม่ได้เกลียดกัน เราไม่รู้จักกันด้วยซ้ำ ถ้าผมพูดบ้างอะว่าผมขึ้นมาวันนี้
ผมรีบเอาแอลกอฮอล์ฉีดตรงเน็กไทผมท่านจะรู้สึกอย่างไร นะครับเพราะฉะนั้น ผมขออนุญาต เรียนให้ ท่านประธาน ที่เคารพผ่านไปยังพี่น้องประชาชนนะครับ

ว่าภายในเดือน กุมภาพันธ์ วัคซีน ล็อตแรกจะมาถึงเมืองไทย
และจะพยายามฉีดให้เร็วที่สุด
ผมขอให้คำยืนยันครับว่า
ภายในเดือนมีนาคม วัคซีนล็อตที่สองจะมาถึงเมืองไทย

ขออภัยไม่ได้บอกจำนวน
ภายในเดือนเมษายน วัคซีนล็อตที่สามอีกหนึ่งล้านโดสจะมาถึงเมืองไทย
ภายในปลายเดือน พฤษภาคม หรือต้นมิถุนายน
วัคซีน ที่ผลิต ในประเทศไทย

และได้รับการนำไปฉีดให้กับพี่น้องประชาชนคนไทย

ที่ท่านผู้อภิปรายเนี่ย

ท่านพึงทราบไว้เถอะครับว่า

คำต่อไปที่ผมคิดก็คือวัคซีนครับ

ถึงได้รับการสนับสนุนในงบประมาณ

ให้ไปดำเนินการทุกวิถีทาง

ร่วมศึกษาร่วมพัฒนา
หรือแม้กระทั่งจัดซื้อถ้ามีความจำเป็น
ทุกอย่าง ได้รับการสนับสนุนจากคณะรัฐมนตรีเป็นอย่างดี
ต้องขอบพระคุณพระท่านนายกรัฐมนตรีครับ
ถ้าพวกเรา ก็คือตัวผมเอง

อาจารย์แพทย์ตามมหาวิทยาลัยต่างๆ
เห็นพ้องต้องกันแล้วนำความไปขอให้ท่านนายก

ท่านนายกมนตรีสนับสนุนอย่างเต็มที่ครับ

รวมไปถึงเรื่องยาเวชภัณฑ์
แม้กระทั่งการบรรจุข้าราชการ

กว่าที่เขาจะยอมให้เราซื้อเขา
เขาต้องผ่านกระบวนการทดสอบขั้นต้นมา

เป็นวัคซีนที่เขาร่วมผลิต

โดยผ่านการเชื่อมต่อนะครับ
ซึ่งประเทศไทยเรามีกลุ่ม ธุรกิจ
ที่ถือว่าใหญ่โตระดับโลก
เขาติดต่อกันเรื่องอะไรไม่ใช่ธุระของผม
ประสานมาที่ท่านนายกรัฐมนตรี ว่า
มีเทคโนโลยี การผลิตวัคซีน
ที่ดูแล้วน่าจะเหมาะสมกับประเทศไทย

เขาเชื่อว่าถ้าประเทศไทย ได้เป็นฐานการผลิต
วัคซีนนี้จะเป็นประโยชน์อย่างมากในการช่วยเหลือมนุษยชาติ

แต่เป็นการช่วยเหลือ
ให้กับกลุ่มประเทศอาเซียนนี้ด้วย
เราฟังเราก็ต้อง ตั้งใจฟังนะครับ

สิงหาคม กันยายน
ท่านผู้อภิปรายเอาวันนี้มาพูด
วันที่วัคซีนมีการขึ้นทะเบียนแล้วหลายราย นะครับ

แต่ในตอนสิงหา กันยา
ไม่มีบริษัทไหนที่บอกว่าตัวเองผลิตวัคซีนสำเร็จ
มีแต่บอกว่า กำลังผลิตวัคซีนอยู่
แต่ถ้าเกิดประเทศไหนต้องการความมั่นใจว่า
จะได้วัคซีนแน่เมื่อ ผลิตวัคซีนสำเร็จแล้ว
ขอให้ลงเงินมา
ถ้ามีผลสำเร็จก็ได้รับวัคซีนก่อน
ถ้าล้มเหลวก็ถือว่าล้มเหลวร่วมกัน
ถือว่าเสียไปกับการพัฒนา

ลองติดต่อ หา บริษัทที่สามารถผลิต วัคซีนนี้ได้ในประเทศไทย

การควบคุมของคนของคนที่อยู่ในประเทศไทย

สุดท้ายเขาก็ไปคุยกันเจรจากัน
แล้วก็มีการถ่ายทอดเทคโนโลยีกัน

ผมก็พยายามจะหลีกเลี่ยงที่จะเอ่ยนามนะครับ
กระทรวงสาธารณสุขรัฐบาลไทย
เห็นว่าเทคโนโลยีนี้ มีโอกาสที่จะ ประสบผลสำเร็จเป็นอย่างสูง
มีการศึกษา ได้รับการสนับสนุน
ได้รับข้อคิดข้อแนะนำที่ดีมากๆ

ระดับอาจารย์นะครับ
ว่าเราต้องเลือกทางนี้เพื่อประโยชน์ สูงสุดของประเทศไทย

แต่สถาบันวัคซีนมีภารกิจ ที่ สามารถให้การสนับสนุนองค์กรใดๆก็ตาม

เพิ่มศักยภาพในการผลิตวัคซีน
แล้ว ผลิตในประเทศได้แล้วนำมาแจกจ่ายให้กับผู้คนภายในประเทศ
เป็นผู้ที่เขาจะถ่ายทอดเทคโนโลยีมาได้เนี่ย
เขาไป ลอง นะครับเขาไปเยี่ยมเขาไปวิสิต
เขาไป ดูประสิทธิภาพศักยภาพของ บริษัท ผลิตยาอื่นๆในประเทศไทยมากมาย

วัตถุดิบอย่างหนึ่งในการผลิตวัคซีน ตามเทคโนโลยีของเขา
ดังนั้น เขาก็เริ่มเจรจา กับเราในเรื่องของการ ผลิตวัคซีนของการจำหน่ายวัคซีนให้กับประเทศไทย
เขาบอกว่าเป็นในเรื่องของการ
เราสามารถไปตรวจสอบได้ ว่าทำไม
อันนั้นไม่สำคัญหรอกครับ ที่สำคัญก็คือ
ผมจะต้องหาวัคซีน มาให้กับพี่น้องประชาชน
ได้อย่างครอบคลุมทุกคนไม่ทิ้งใครไว้เบื้องหลัง
แล้วมาในเวลาที่เหมาะสม
ประเทศไทยในเดือนตุลาคม พฤศจิกายน เป็นประเทศที่
ดูแลโควิดได้ดีนะครับ รับมือกับโควิดได้
เป็นลำดับต้นๆของโลกของโลกเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นการที่วัคซีนจะมาในเดือน มิถุนายน
ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ ทุกคนจะต้องตกใจ
อย่างไรก็ตาม เมื่อมาถึง
ผมพยายามจะให้สั้นนะฮะ เมื่อมาถึงสิ้นปี
ก็ดันมีเหตุการณ์ที่ สมุทรสาคร ที่เชียงราย
สิ่งที่ ท่านผู้อภิปรายเนี่ยได้พูดไว้ว่าเรา ไม่ได้เตรียมตัวเตรียมอะไรเลยเนี่ย
วัคซีนจากจีนนี่ ตอนแรกไม่ได้อยู่ใน โรดแมปของเราเลยนะครับ
ด้วยศักยภาพของระบบสาธารณสุขที่เข้มแข็ง
ด้วยความสามารถของบุคลากรด้านสาธารณสุขที่ควบคุมสถานการณ์โควิดเป็นอย่างดี
ทำให้เราสามารถติดต่อกับบริษัทที่ประเทศจีน
เพื่อขอวัคซีน มารองรับกับสถานการณ์ฉุกเฉินที่เกิดขึ้นก่อน
เราต้องซื้อกับเจ้าที่ส่งให้เราได้

เจ้าที่ท่านเอ่ยชื่อมาเนี่ย เขาส่งไม่ได้ครับ
เจ้าอื่นวันนี้แม้กระทั่งเมื่อวานขออภัยครับ
กระทั่งอาทิตย์ที่แล้ว มีสองสามเจ้ามาพบผม
เขายังบอกว่าเร็วที่สุดที่เขาส่งให้ประเทศไทยได้เนี่ย

อยู่เต็มแขนของพี่น้องประชาชนคนไทยแล้ว
ทำไมไม่ ชื่นชมกับระบบการสาธารณสุขไทยว่า
ประเทศไทยเป็นประเทศเดียวในภูมิภาคนี้ที่บอกว่า
เรามีวัคซีน หกสิบสาม ล้านโดสครับ
เพียงพอที่จะครอบคลุมกลุ่มเสี่ยงที่ท่านกลัวว่า
จะไม่ มีจำนวนที่เพียงพอที่จะไปดูแลเขา
จะถูกทิ้งขว้างจะไปเก็บไว้ที่ไหน

เราได้บริหารจัดการวางแผนเป็นระบบครับ
ไม่เที่ยวไป ลบหลู่ดูหมิน
พูดสิ่งที่เป็นการบั่นทอนกำลังใจให้กับคนทำงานครับ

พูดในเรื่องที่มันไม่เกี่ยวข้อง กับวาระในการอภิปราย

มันก็ เน่าพอๆกับกลิ่นปากเหม็นนะครับ

แต่ ผมเชื่อว่าผม ยังทำประโยชน์ให้กับบ้านเมือง

ให้กับประเทศ ได้มากกว่า
เอาไว้ท่านมีโอกาสเข้ามาก่อนแล้วค่อยมาพิสูจน์กัน

ผมคิดว่า เรื่องโคแวคก็เช่นกันนะครับ
เดี๋ยวขออนุญาต มาเรียน ให้กับ สมาชิกผู้ทรงเกียรติใน
ในช่วงที่ผมจะ ชี้แจงสรุป
ในช่วงที่ ผู้อภิปรายท่านสุดท้ายคือคุณหมอชลน่านได้อภิปรายเสร็จแล้วนะครับ

ผมต้องขึ้นมากล่าวให้
ท่านประธานสภาผ่านไปยังพี่น้องประชาชนทุกท่านเนี่ยได้รับทราบก็คือ

แก้ไข คำพูดโกหก ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร

ส่งข้อมูลที่ ไม่ถูกต้อง
และเป็นข้อมูลที่น่าสะพรึงกลัวให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน

วัคซีน ที่จะมาให้กับพี่น้องประชาชนประชาชนคนไทยทุกคน
เป็นวัคซีนที่ เหมาะสมที่สุด

ไม่มีวันถูกตัดคิว
ไม่มีวันถูกคนมาแย่ง
ไม่มีวันที่จะไม่ถึงมือของเรา
เพราะผลิตอยู่ในบ้านเราครับ
เมื่อมีของที่มันครบแล้ว

ท่านอยากให้มีวัคซีนยี่สิบยี่ห้ออยู่ในประเทศไทยเหรอครับ

บุคลากรทางการสาธารณสุข
เราควรจะไปทำสิ่งที่เป็นประโยชน์มากกว่านี้นะครับ
อะไรก็ตามที่เรามีความมั่นใจว่าเพียงพอแล้วนะครับ
สามารถให้บริการกับพี่น้องประชาชนได้อย่างครบถ้วน
แล้วยังเรายังมีทางเลือกอื่นอีกมากมาย

เป็นประเทศที่มีความเป็นผู้นำในระบบการสาธารณสุขนะครับ

ใครๆก็อยากมารักษาตัวในประเทศเรา
เพราะว่าเรามีข้ออ้างอิงที่ดี
การที่เขามาขายวัคซีนได้ในประเทศไทย
การที่เขามาขายยา ในประเทศไทย
เขาไปอ้างอิงกับประเทศของเขาได้ครับ
ประเทศอื่นๆได้ที่ ทำให้สินค้าของเขาจะได้ ติดตลาดเพิ่มมากขึ้น
เราอย่าดูอย่าดูถูกฮะท่าน
ท่านผู้อภิปรายดูถูกคนไทยมาก

ดูถูกไปถึงแพทย์ นะครับ
ที่เขา รู้ไหมว่าตอนนี้เขา เขา ทำงานกันยี่สิบสี่ชั่วโมง
เพื่อมาผลิตวัคซีนให้ท่าน
ก็ขอให้ท่านผู้อภิปรายได้ได้ได้ได้กรุณาเข้าใจนะครับ

ก็อย่างที่ว่าอยู่ตรงนี้ก็แหมดุจัง
พออยู่ข้างนอกก็ยิ้มใส่กันนะครับ

ไปกระทรวงสาธารณสุขขนาดนั่งรถไปท่านยังเข้าวิทยุเลย
บอกเดี๋ยวดูสิรัฐมนตรีสาธารณสุขจะกล้ามาพบหรือเปล่า
ขอบคุณมากเลยนะครับที่ท่านเอารูปโชว์ให้เห็น
ผมมีพยานนะฮะมีคนอยู่ตรงกลางด้วย
เป็นใครก็ หาก็หา
ดูหน้าแล้วไม่ยากเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง
เป็นบุคคลที่ควรเคารพนะครับเพราะฉะนั้นเรา เอาเรื่องงานเอาเรื่อง ที่เป็นสาระประโยชน์
ให้กับพี่น้องประชาชนมาคุยกันดีกว่านะครับ
ก็ ผมขอ สรุปนะครับว่า
บุคคล สองคนที่ท่านบอกว่าน่ารังเกียจ
ไม่ควรเข้าใกล้ ไม่ควรแม้กระทั่งเข้ากระทรวงสาธารณสุขได้

ทำให้ระบบการสาธารณสุข ได้
มีการพัฒนาเพิ่มประสิทธิภาพ
ทำให้เกิดความสะดวก
ในการรับบริการจากพี่น้องประชาชน

เปิดคลินิกบริการผู้สูงอายุ

เราเข้าสู่ยุค ผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์

จัดหาเครื่องฉายรังสี

ถึงเจ็ดเครื่องดูประสิทธิภาพ
ศักยภาพของ บริษัท ผลิตยาอื่น

คือบริษัทที่สามารถผลิตชีววัตถุ
ที่มีความคงที่ที่ดีที่สุด
ซึ่งเป็นชีววัตถุนี้เป็นวัตถุดิบอย่างหนึ่ง
ในการผลิตวัคซีน ตามเทคโนโลยีของเขา
ดังนั้น เขาก็เริ่มเจรจา กับเราในเรื่องของการ ผลิตวัคซีนของการ

เขาบอกว่าเป็นในเรื่องของการ ตอบแทนสังคม
เราสามารถไปตรวจสอบได้ ว่าทำไม

ผมจะต้องหาวัคซีน มาให้กับพี่น้องประชาชน
ได้อย่างครอบคลุมทุกคนไม่ทิ้งใครไว้เบื้องหลัง
แล้วมาในเวลาที่เหมาะสม
ประเทศไทยในเดือนตุลาคม
พฤศจิกายน เป็นประเทศที่ ดูแลโควิดได้ดีนะครับ

เพราะฉะนั้นการที่วัคซีนจะมาในเดือน มิถุนายน
ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ ทุกคนจะต้องตกใจ

เมื่อมาถึงผมพยายามจะให้สั้นนะครับ
เมื่อมาถึงสิ้นปี ก็ดันมีเหตุการณ์ที่ สมุทรสาคร ที่เชียงราย นะครับ
สิ่งที่ ท่านผู้อภิปรายเนี่ยได้พูดไว้ว่าเรา ไม่ได้เตรียมตัวเตรียมอะไรเลยเนี่ย
ด้วยศักยภาพของระบบสาธารณสุขที่เข้มแข็ง
ด้วยความสามารถของบุคลากรด้านสาธารณสุขที่ควบคุมสถานการณ์โควิดเป็นอย่างดี
ทำให้เราสามารถติดต่อกับบริษัทที่ประเทศจีน
เพื่อขอวัคซีน มารองรับกับสถานการณ์ฉุกเฉินที่เกิดขึ้นก่อน
ในวันนั้นที่ท่านถามทำไมไม่ซื้อเจ้านี้ทำไมซื้อเจ้านี้เจ้านั้น
เราต้องซื้อกับเจ้าที่ส่งให้เราได้ ในเดือนกุมภาพันธ์ครับ
เจ้าที่ท่านเอ่ยชื่อมาเนี่ย เขาส่งไม่ได้ครับ เจ้าอื่นๆวันนี้แม้กระทั่งเมื่อวาน
ขออภัยครับแม้กระทั่งอาทิตย์ที่แล้ว มีสองสามเจ้ามาพบผม
ทั้งที่รู้ว่าแอสต้าเซเนก้าจะส่งในเดือนมิถุนาแล้วเนี่ย
เขายังบอกว่าเร็วที่สุดที่เขาส่งให้ประเทศไทยได้เนี่ย ไตรมาสสาม
ไตรมาสสามวัคซีนแอสตราเซเนกาที่ผลิตในประเทศไทยเนี่ย
อยู่เต็มโรงพยาบาลแล้วครับ อยู่เต็มแขนของพี่น้องประชาชนคนไทยแล้ว
ทำไมไม่ ชื่นชมกับระบบการสาธารณสุขไทยว่า
ประเทศไทยเป็นประเทศเดียวในภูมิภาคนี้
ที่บอกว่า เรามีวัคซีน หกสิบสาม ล้านโดสครับ
เพียงพอที่จะครอบคลุมกลุ่มเสี่ยงที่ท่านกลัวว่าจะไม่
มีจำนวนที่เพียงพอที่จะไปดูแลเขาจะถูกทิ้งขว้างจะไปเก็บไว้ที่ไหน

เราได้บริหารจัดการวางแผนเป็นระบบครับ

ไม่เที่ยวไป ลบหลู่ดูหมิน
พูดสิ่งที่เป็นการบรรทอนกำลังใจ

กับวาระในการอภิปราย

เน่าพอกับกลิ่นปากเหม็นนะครับ

แล้วค่อยมาพิสูจน์กันนะครับ
ผม คิดว่า

ผู้อภิปรายท่านสุดท้ายคือ
คุณหมอชนละนานได้อภิปรายเสร็จแล้วนะครับ

ผมต้องขึ้นมากล่าวให้

พี่น้องประชาชนทุกท่านเนี่ยได้รับทราบก็คือ
ผมต้องมานั่ง แก้ไข คำพูดโกหก ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ที่ใช้เวทีสภานี้ ส่งข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง
และเป็นข้อมูลที่น่าสะพรึงกลัวให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน
ผมยังให้คำยืนยันนะครับว่าวัคซีน
ที่จะมาให้กับพี่น้องประชาชนประชาชนคนไทยทุกคน
เป็นวัคซีนที่ เหมาะสมที่สุดแล้วเข้าถึงง่ายที่สุด
ไม่มีวันถูกตัด คิวไม่มีวันถูก คนมาแย่ง
ไม่มีวันที่จะไม่ถึงมือของเรา
เพราะผลิตอยู่ในบ้านเราครับ
เมื่อมีของที่มันครบแล้วเพียงพอแล้ว
ท่านอยากให้มีวัคซีนยี่สิบยี่ห้ออยู่ในประเทศไทยเหรอครับ?
แล้วต้องมานั่งดูว่าใครเป็นยังไงใครแพ้อย่างไร

บุคลากรทางการสาธารณสุข
เราควรจะไปทำสิ่งที่เป็นประโยชน์มากกว่านี้นะครับ
อะไรก็ตามที่เรามีความมั่นใจว่าเพียงพอแล้ว นะครับ
สามารถให้บริการกับพี่น้องประชาชนได้อย่างครบถ้วน
แล้วยังเรายังมีทางเลือกอื่นอีกมากมาย

เป็นประเทศที่มีความเป็นผู้นำในระบบการสาธารณสุขนะครับ

ใครๆก็อยากมารักษาตัวในประเทศเรา
เพราะว่าเรามีข้ออ้างอิงที่ดี
การที่เขามาขายวัคซีนได้ในประเทศไทย
การที่เขามาขายยาในประเทศไทย
เขาไปอ้างอิงกับประเทศของเขาได้ครับ

ที่ ทำให้สินค้าของเขาจะได้ ติดตลาดเพิ่มมากขึ้น
เราอย่าดูอย่าดูถูกฮะท่าน
ท่านผู้อภิปรายดูถูกคนไทยมาก

ดูถูกไปถึงแพทย์ นะครับ
ดูถูกไปถึง technician engineer
ที่เขา รู้ไหมว่าตอนนี้เขา เขา ทำงานกันยี่สิบสี่ชั่วโมง
เพื่อมาผลิตวัคซีนให้ท่าน
ก็ขอให้ท่านผู้อภิปรายได้ได้ได้ได้กรุณาเข้าใจนะครับ

เราก็อย่างที่ว่าอยู่ตรงนี้ก็แหมดุจัง
พออยู่ข้างนอกก็ยิ้มใส่กันนะครับ

ไปกระทรวงสาธารณสุขขนาดนั่งรถไปท่านยังเข้า วิทยุเลย
บอกเดี๋ยวดูสิรัฐมนตรีสาธารณสุขจะกล้ามาพบหรือเปล่า
ขอบคุณมากเลยนะครับที่ท่านเอารูปโชว์ให้เห็น
ผมมีพยานนะฮะมีคนอยู่ตรงกลางด้วย
เป็นใครก็ หาก็หา ดูหน้าแล้ว

เพราะฉะนั้นเราเอาเรื่องงาน
เอาเรื่องที่เป็นสาระประโยชน์
ให้กับพี่น้องประชาชนมาคุยกันดีกว่านะครับ
ก็ ผมขอ สรุปนะครับว่า
บุคคล สองคนที่ท่านบอกว่าน่ารังเกียจ

ไม่ควรแม้กระทั่งเข้ากระทรวงสาธารณสุขได้

ทำให้ระบบการสาธารณสุข ได้
มีการพัฒนาเพิ่มประสิทธิภาพ
ทำให้เกิดความสะดวก
ในการรับบริการจากพี่น้องประชาชน

เปิดคลินิกบริการผู้สูงอายุ

เราเข้าสู่ยุค ผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์

จัดหาเครื่องฉายรังสี

บริษัทผู้ผลิตงงไปหมดว่าสั่งได้ยังไง

เพื่อให้บริการผู้ป่วยมะเร็งทั่วประเทศไทย
ที่จะไม่ต้องลำบากเดินทางเข้าคิว
เขาจะได้รักษา ตรงเวลา

แล้วก็ไม่ต้องทนทุกข์ทรมานให้มากขึ้น
ยุคนี้กระทรวงสาธารณสุข

ไทยทุกคนสามารถเข้ารับการรักษาพยาบาล
ได้ทุกแห่งทุกโรงพยาบาล
ในโรคทั่วไปที่ไม่ต้องใช้ เทคนิคพิเศษ

สามารถเข้ารับการรักษาได้ในทุกที่
สิ่งที่เรา กังวล
สิ่งที่เราเคยประสบแล้วมีความลำบาก

วันนี้ หน้ากากผลิตเอง
ไม่มีใครสามารถฉวยโอกาสขึ้นราคาได้อีกต่อไป
ยามีมากเกินพอ

ผู้ที่โชคไม่ดีต้องติดเชื้อโควิด
ที่ท่านดูแคลนนักหนา นะครับ
ที่เขาต้องเข้าไปประชิดตัว

ท่อเข้าไปเพื่อให้คนไข้ได้หายใจเนี่ย

ถ้าเขาเอาหูไปนาวตาไปไล่เนี่ย

การที่มี โรงงานผลิตวัคซีน

นะครับท่านฟังดีๆนะฮะ
ก็จะทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศเดียว
ในภูมิภาคอาเซียนนี้
ที่จะเป็นศูนย์การผลิตวัคซีน

แล้วฟีดไปในภูมิภาคนี้
อยู่ในสัญญา ที่

บริษัทวัคซีนนี้ให้ไว้กับ

ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ควรจะมากลด่า

พูดอะไรที่เป็นการลด
ขวัญกำลังใจของคนที่ทำงานนะครับ

ไม่ควรเดินเข้ากระทรวงสาธารณสุข
ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็ต้องยอมอะครับ
แต่ประเด็นท่านโกหกจนนาทีสุดท้ายมากกว่า
ท่านบอกว่าผมไปที่ไหนท่านนายกไปที่ไหน
มีแต่คนยี้มีแต่คน ไม่เอาด้วย

ผมว่ามันตรงข้ามครับ

ผมว่าคนหนึ่งแหละฮะที่รังเกียจกิริยาเช่นนี้
นะครับ อายุยังน้อยนะครับ เราทำงานสร้างสรรค์

เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร

ท่านวิโรจน์มีอะไรเชิญเชิญนะครับ
ไม่ได้มีพาดพิงเป็นการตอบคำอภิปรายฮะ
ที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
กล่าวหาผมว่าผมมีการพูดดูถูกดูแคลน
แพทย์แล้วก็บุคลากรทางด้านการแพทย์ผมยืนยันว่าไม่จริงครับ
ผมอภิปรายไม่ไว้วางใจท่านและไม่อาจไว้วางใจท่าน
ท่านเป็นรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้อีกต่อไป
ไม่ได้ไปเฉพาะเจาะจงที่แพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ที่ท่านกล่าวหาผมครับ
จึงขออนุญาตชี้แจงไว้ในสภาแห่งนี้เพียงเท่านี้ครับผม